สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเตือนภัยเรื่องของสภาพอากาศกันในช่วงเย็นนะคะ
วันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายที่มีอากาศร้อนจัดค่ะ
เพราะว่านับตั้งแต่พรุ่งนี้วันที่สามไปจนถึงวันจันทร์หน้าวันที่หกพฤษภาคม
จะเจอกับพายุฤดูร้อนเกิดฝนฟ้าขนองในหลายพื้นที่
เริ่มต้นที่ภาคอีสานกันก่อนนะคะและหลังจากนั้นภาคอื่นอื่นก็จะได้รับผลกระทบตามมา
ตรวจสอบจากแผนที่ดาวเทียมของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
เราจะเห็นกลุ่มเมฆที่ปกคลุมบริเวณต่างทั่วประเทศไทยนะคะ
แล้วก็จะก่อตัวมากขึ้นบริเวณตอนกลางของประเทศ
อันมีปัจจัยมาจากมวลความเย็นทางตอนบนของประเทศนะครับ
มาเจอกับสภาพอากาศร้อนบนพื้นที่ต่างของประเทศไทย
รวมกับลมที่มาจากทางใต้ทางตะวันออกเฉียงใต้
และทางด้านทิศตะวันตกก็จะทำให้เกิดฝนฟ้าขนอง
โดยเฉพาะแถบนี้ค่ะภาคอีสานนะคะ
จะเริ่มได้รับผลกระทบจากพายุฝนฟ้าขนองมาก่อน

โดยรวมแล้วภาคเหนืออากาศร้อนทะลุสี่สิบสององศาเซลเซียส
มีฝนฟ้าขนองตกลงมาได้บ้างร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่

ส่วนภาคอีสานอากาศร้อนทะลุ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสในบางพื้นที่
มีฝนฟ้าขนองตกลงมาบ้างนะคะ

และจากนั้นก็จะมีฝนฟ้าขนองเพิ่มมากขึ้น
ส่วนภาคกลางอากาศร้อนถึงร้อนจัดค่ะ
มีอุณหภูมิสูงสุด สี่สิบสอง องศาเซลเซียส
แต่ก็มีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้ร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่

หรืออาจจะเกิดลูกเห็บตกได้ด้วยนะคะ

อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบแปด องศาเซลเซียส
มีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่

ลงไปทางใต้ที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยค่ะมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่
อุณหภูมิเฉลี่ย ยี่สิบสามถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส คลื่นสูง หนึ่ง เมตร
แตกต่างจากภาคใต้ฝั่งอันดามันนะคะที่จะมีคลื่นสูงหนึ่งถึงสองเมตร
เนื่องจากว่ามีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
ส่วนกรุงเทพมหานครอากาศร้อนค่ะมีฝนฟ้าขนองร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่ได้
ต้องเฝ้าระวังเพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงเป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะคะ
หากเราคาดการณ์ว่าอาจจะมีฝนตกแต่ถ้าหากเจอปัจจัยเรื่องของลม
อาจจะทำให้ไม่ตกก็ได้แต่ก็ต้องเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามสภาพอากาศ
ใกล้ชิดนะคะช่วงนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ